สำหรับวีเจจ๋าโหต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยดีกรีด็อกเตอร์เลยทีเดียว
สวยมากความสามารถแล้วก็เก่งขนาดนี้
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่หนุ่มน้อยอย่างเมฆจิรกิจเขามาตามขายขนมจีบ
ซึ่งสาวจ๋าเขาก็ออกมายืนยันแล้วนะจ๊ะว่าตามขายขนมจีบอยู่จริงด้วย
แต่ว่าสาวจ๋านัทถาวีรนุษย์ของเราเนี่ยเธอก็ออกมาบอกนะว่ายังไม่ใช่แฟนของแบบนี้นะคะ
ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะว่าไม่อยากจะผิดหวังอีกแล้วนะคะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามจากข่าวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
เนื้อหอมสุดๆ ตอนนี้ต้องยกให้กับดาราสาวดีกรีด็อกเตอร์อย่างจ๋าณัฐฐาวีรนุชที่ยอมรับว่านักแสดงหนุ่มรุ่นน้องเมฆจิรกิจที่มีอายุน้อยกว่าเธอถึง สิบห้า ปี
เอ่ยปากขายขนมจีบกับตัวเองจริงแต่ยังไม่ได้ตกปากรับสถานะว่าเป็นแฟนกัน
เพราะอยากเลือกคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตและไม่อยากเลิกรากันไปง่ายเหมือนที่ผ่านมา
แต่ยังไม่มีใครมาวินคงต้องปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่ใช่

เจ้าตัวก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับ

ในช่วงที่เราโสดอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เหมือนกับน้องคือรู้จักกันอยู่แล้ว

จ๋ายังพูดยืนยันมาตลอดว่าถ้าจ๋าจะเลือกใครสักคนหนึ่งตอนนี้
คืออยากเป็นคนที่ถูกที่ใช่
แล้วคืออยากจะแบบเดินหน้าไปยาวไม่อยากแบบไม่อยากคบแล้วเลิกเลย
จ๋าเคยเจอคนที่เข้ามาทั้งโตกว่าโตกว่าเยอะ
รุ่นเดียวกันรุ่นเด็กกว่าคือมันก็มีทั้งหมด
ทุกคนก็ปัญหาแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้
เขาก็รู้ว่าจุดยืนของจ๋าคือ
จ๋าจะไม่ ไม่เลือกใครถ้าเกิดจ๋าไม่รู้สึกว่าคนนี้ใช่

แต่ว่าตัวจ๋าเองจ๋ายังยืนยันว่า
ปีนี้จ๋าขอทำตัวเองขอสร้างอนาคตตัวเอง
แล้วก็ที่ผ่านมาที่จ๋ามีความรักจ๋าโฟกัสความรัก
มันทำให้บางครั้งเรื่องที่จ๋าควรจะทำมันช้า
ก็เลยคิดว่าตอนนี้จ๋าขอเดินหน้าของตัวเอง
แล้วถ้าวันหนึ่งที่มีใครที่เข้ามาแล้วมันพอดีกับชีวิตเรา